นครนายกครับมีวัยรุ่นที่เขาติดสารระเหยนะฮะ
ไปขโมยอะไรรู้ไหมฮะขโมยระคังวัด
พ่อไม่ได้เอาใบสองใบพ่อเอาสิบแปดใบ อยากดัง
นะฮะแล้วจะเอาไปขายครับพอจะเอาไปขายเนี่ยนะฮะ
กู้ภัยนี่โอ้โหเป็นพลเมืองดีจริง
คือไปถามวัยรุ่นคนนี้คือวัยรุ่นคนนี้มีประวัติอยู่แล้วว่า
เล็กขโมยน้อยพอไปถามให้อะไรเอาอะไรอยู่ในกระสอบอะ
เปิดมานี่ครับระคังวัดฮะเป็นระคังทองเหลืองซะด้วยนะครับ
นายวัฒนาชัยภูสวัสดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ตะบนพรมมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เอาละครังใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะเอาไปขายที่ร้านขายของเก่า
แต่ระหว่างทางขี่รถมาถึงสี่แยกประชากเกษมที่ตะบนสาริกาครับ
สวนกับพี่วสัน พี่วสันนามสกุลฝีมือช่าง
ท่านเป็นอาสากู้ภัยสว่างอาริยะจุดเขาน้อยนะครับ
ก็ทราบว่านายวัฒนาชัยเนี่ยมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
พอสังเกตเห็นกระสอบปุ๋ยวางอยู่หน้ารถก็สงสัย
ไอ้วัฒนาชัยมันจะเอาไปอะไรไปขายวะนะฮะ
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปถามร้านขายของเก่า
จนทราบว่าวัฒนาชัยเมื่อกี้เอาระคังมาเล่ขายนะฮะ
พี่วสันก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วเรียกให้จอด
บอกขอดูในกระสอบหน่อยจนพบว่าเป็นระคังทองเหลืองครับ
มีป้ายติดเอาไว้เลยนะครับสร้างถวายวัดสันติยารามนะฮะ
ชัดเจนมากนะครับก็เลยประสานไปยังท่านเจ้าอาวาส
พอเจ้าอาวาสเดินไปดูที่ตรงเจดีนะฮะที่ห้อยระคังเอาไว้
อ้าว ระคังหายแล้วหายสิบแปดใบครับคุณผู้ชมฮะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบตอนแรกวัฒนาชัยผู้ก่อเหตุเนี่ย
ปฏิเสธนะยืนกระต่ายขาเดียวบอกไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมย
งมเจอในบ่อน้ำ เอองมเจอมีติดว่าสร้างถวายวัดสัตยารามด้วยนะ โอ้เหรอฮะ
เนี่ยฮะพอถูกขู่มากสารภาพสารภาพว่า ถามว่าเสพยาเปล่า
บอกไม่ได้เสพดมกาวอย่างเดียว
ตรงไหน แล้วผมก็เอาขึ้นมาครับ เจอตอนไหนครับ เจอได้เมื่อวานครับผมไปงมเจอมา
แล้วผมก็ทิ้งไว้ในป่าแล้วคราวนี้ผมก็เอาสอบขึ้นมาใส่ขายครับ อ่าแล้ว แล้วน้องมันบอกว่า เราไปขโมยมา เมื่อคืนผมยังนอนอยู่บ้านอยู่เลยถามคนที่บ้านผมก็ได้
เอายอมรับมาเลยว่าเอายังไงรักไหม ฮะ ขโมยไหม
ไม่ได้ขโมยครับไม่ได้ขโมยอ้าวเดี๋ยวเจ้าของเข้ามาแล้วนะ
ถ้าเขาชี้ตัวเราสวยเลยนะ มีกี่ลูกในวัด ผมนั่ง นะ

อ่า ไม่ได้รักนะแต่เอาของเขามาจริง

อะอย่างนั้นวัฒนาชัยไปโรงพักไปโรงพักวัฒนาชัยฉี่มาหน่อยดิ